ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งครับเกิดขึ้นที่ถนนแถวแปดริ้วฉะเชิงเศร้า
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะฮะแล้วก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนด้วย
และ ผู้ที่น่าสงสารก็คือลูกของผู้เสียชีวิต
ถ้าใครมีกำลังก็เดี๋ยวรอนะฮะเผื่อจะช่วยเหลือกันได้
เหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับมีคุณแม่คนหนึ่งพาลูกสามคนขี่จักรยานยนต์
จะไปส่งโรงเรียนนะแต่แม่เนี่ยไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกนะ
ลูกก็เนี่ยฮะปรากฏว่าไปประสบอุบัติเหตุครับ
เพราะว่าลูกสามคนที่เป็นลูกชายเนี่ยซ้อนมอเตอร์ไซค์กันไป
ลูกคนเล็กก็นั่งอยู่ข้างหน้าสุดนะแล้วแม่ก็อยู่ตรงกลางเป็นคนขี่นะครับ
ทีนี้ระหว่างทางนะครับที่เพจเฟซบุ๊คเรารักแปดริ้วเขาลงเรื่องราวเอาไว้นะครับ
บอกว่าลูกคนเล็กที่นั่งข้างหน้าสุดเนี่ย
ทำเงินปลิวหล่นจากรถ น้องก็เลยด้วยปฏิกิริยาก็เหมือนกับทำท่าว่าจะตามไปหยิบเงิน
ค่ะเพราะเงินมันปลิวแต่แม่ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่นะอ่า
มีพี่อีกสองคนซ้อนอยู่ข้างหลัง แม่ก็ตกใจ ก็ เอามือเนี่ยออกจากแฮนด์จักรยานยนต์
ค่ะ มือหนึ่งก็ไปคว้าตัวลูกแล้วมันก็เกิดอาการเสียหลักรถล้มนะครับ
ศีรษะแม่ไปฟาดเข้ากับขอบฟุตบาทจนบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็เสียชีวิตลูกชายสามคนก็บาดเจ็บนะครับ
ยืนร้องไห้อยู่ในอาการตกใจหลังเกิดเหตุ
แล้วก็มีพลเมืองดีเข้ามาช่วยเหลือโทรแจ้งตำรวจโทรแจ้งรถพยาบาล
โทรแจ้งกู้ชีพให้มาช่วยกันแต่ปรากฏว่าคุณแม่ก็เสียชีวิตนะครับ
คุณแม่ชื่อนางนิตยามินเจริญอายุสามสิบสามปี
หลังจากเรื่องราวนี้ถูกแชร์ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความเสียใจกันเยอะ
แสดงความสงสารลูกทั้งสามคนของผู้เสียชีวิตเพราะว่าก็ยังเป็นเด็กอายุ น้อยกันอยู่เลยนะครับ
บางคนบอกว่าเรื่องแบบนี้แน่นอนว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
ผู้เสียชีวิตก็ถือว่าทำหน้าที่แม่จนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิต
แต่ก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์ก็คือ ขี่จักรยานยนต์เนี่ย
หรือว่าจะขับรถก็แล้วแต่อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ค่ะ
แต่ขี่จักรยานยนต์ที่สำคัญคือต้องอย่าลืมใส่หมวกกันน็อก นะฮะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับก็คือจุดทางลงสะพานหน้าร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้าง
ก่อนถึงสี่แยกไฟแดงถนนสิริโสธรอำเภอแปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ได้ไปคุยกับนายศักดาจงใจนะครับซึ่งเขาเห็นเหตุการณ์ตอนที่เกิดเหตุนะครับ
บอกว่า ระหว่างที่ตัวเองทำงานอยู่เห็นมอเตอร์ไซค์เสียหลักถลายมาตามขอบถนน
มีผู้หญิงที่เป็นคนขี่หัวไปฟาดกับเสาไฟข้างถนนแล้วก็สลบ
นอนคว่ำหน้าอยู่ตรงนั้น มีเด็กสามคนยืนร้องไห้กันอยู่ข้าง
แล้วก็มีคนมาช่วยเหลือช่วยประถมพยาบาลโทรแจ้งหน่วยกู้ชีพ

แกขี่รถมาก็เร็วพอสมควรครับ แล้ว ลื่นมาถลายมาชนตรงเนี้ย
แกนอนนี่แล้วลูกแกก็อยู่ตรง มีหมอผ่านมาเขาเขามาดูเขาก็บอกว่า
ไม่รอดครับแกกระตุกแล้วพี่นอนตรงนี้แกกระตุกแล้ว
ถลายมานู่นนะพี่ถลายมาเลยมันจอดหน้าร้าน
ตรงเนี้ยตรงที่ยืน เร็วพี่เร็ว แล้วหกล้อก็จอดเบรกชะลอ แปลว่าวิ่งมาเร็วไหม
ถ้าไม่ชะลอก็โอ้เด็กเจ็บอีกเยอะครับเด็ก
ฟังแล้วก็หวาดเสียวนะ นายศักดาบอกว่าเขาเนี่ยเห็นรถจักรยานยนต์ถลายแบบ
ไกลหลายเมตรนะฮะคือก็ขี่มาเร็วพอสมควรนะครับ
แต่ว่าโชคดีที่สุดก็คือรถหกล้อที่วิ่งมาข้างหลังอะ
เขาเบรกทันค่ะไม่อย่างนั้นไม่รู้ว่าถ้าตามมาทับมาชนกันเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นมากกว่านี้หรือเปล่าเพราะว่ามีลูกมาด้วยอีกสามคน
ทีมข่าวของเราวันนี้ก็ยังไปคุยกับสามีของผู้เสียชีวิตนะครับ
ชื่อนายชัยรัฐเถื่อนวิไลนะฮะคุณพ่อของลูกทั้งสามเนี่ยฮะ
เล่าให้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีฟังนะครับบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเจ็ดโมงเช้าเมื่อวานนี้
ตัวเองก็มาทราบข่าวจากโทรศัพท์ของทีมกู้ภัยโทรมาแจ้งว่าภรรยากับลูก
ประสบอุบัติเหตุรถล้มรถคว่ำก็ถามกลับไปว่าลูกเป็นอะไรไหม
กู้ภัยที่โทรมาบอกว่าลูกปลอดภัยดี แต่ภรรยาเนี่ยกำลังปั๊มหัวใจช่วยยื้อชีวิตกันอยู่
ก็พยายามยื้อชีวิตแล้วแต่ไม่สามารถช่วยได้ทัน
ตอนนั้นเขาก็เลยรู้ว่าภรรยาของเขาเสียชีวิตแล้ว
ซึ่งเขายอมรับว่ารู้สึกช็อกมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะเป็นการจากกันไปแบบที่ไม่ทันได้ตั้งตัว

ผมรักเขา มีอะไร กับข้าวเขาไม่เคยทำให้กินตลอดอะ

ใช่ ขอให้เขาไปอยู่ในภพภูมิที่ดีของเขาอะครับ คือภรรยาที่เสียชีวิตอายุก็เพิ่งสามสิบสามปีเท่านั้นนะครับอายุยังน้อยอยู่เลยนะครับ นายชัยรัตน์บอกว่ายังทำใจ
เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้นะครับจากนี้ไปก็ต้องดูแลลูกทั้งสามคนให้ดีที่สุด
จะไม่มีภรรยาอยู่เคียงข้างแล้วก็ตามตอนนี้ลูกก็ปลอดภัยหมดแล้วมีลูกคนเล็กสุดลูกชายคนเล็กที่นั่งข้างหน้าเนี่ยที่เจ็บมากกว่าคนอื่นหน่อยนะครับ ขณะที่นางชนัยบุญขนอมหรือว่าป้าแหม่มซึ่งเป็นนายจ้างของนายชัยรัตน์
บอกว่าหลังจากทราบข่าวเธอก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เพราะว่าก็รู้สึกเหมือนกับว่านางนิตยา
เป็นคนในครอบครัวเดียวกันอยู่แล้วนะครับ
เจอกันครั้งสุดท้ายเมื่อไม่นานมานี้
แล้วก็ไม่คิดว่าจะจากไปเร็วขนาดนี้ ก็เสียใจคนในครอบครัวเดียวกันนะเนาะ เขาจากไป คุยหยอกล้อเด็กมากับคุยอะไรกันอย่างเงี้ย

พอวันอาทิตย์คนงานมาครบก็บอกว่าเราจะเรียกเขาแมะแมะอะ

ครบแล้วอะทำงานบ้านดูแลลูกไป เราก็บอกเขาแบบนี้

ก็มีลูกตั้งสามคนแล้วมันยังเล็กอยู่อย่างนี้
แล้วก็สัญญารับปากกับพ่อเขาเมื่อวานเนี่ย
เขามาเอาน้ำแข็งเราก็บอกว่าเราจะส่งเสียเดือนนึงอะ
ก็น้ำเนี่ยกองไว้เนี่ยยี่สิบแพ็คแล้วก็ข้าวสารหนึ่งถัง

ก็คือนับตั้งแต่นี้ไปเท่าที่ป้ายังดำเนินธุรกิจอยู่

แหม่มก็บอกด้วยนะคะว่านายชัยรัฐเป็นลูกน้องในโรงน้ำแข็ง
ซึ่งก็จะมาทำงานในช่วงเช้า
ส่วนนางนิตยาก็เป็นคนไปรับส่งลูก
ซึ่งหลังจากส่งลูกเสร็จช่วงบ่ายก็ไปทำงาน
คัดปลาที่ตลาดก็ทั้งสองสามีภรรยาก็ช่วยกันทำงานนะคะ
แหม่มบอกว่าเขาเป็นคนขยันนะคะทั้งคู่เลย
ขยันช่วยกันทำมาหากินวันไหนที่ร้านของป้าแหม่มขาดคนงาน
นางนิตยาก็อาสาไปช่วยตลอด
ทีมข่าวของเราเดินทางต่อไปหาทางครอบครัวของนางนิตยาผู้เสียชีวิตนะคะ
ญาติญาติได้ประกอบพิธีฝังศพที่กุโบ ซึ่งก็เป็นการฝังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตามหลักของศาสนาอิสลามต้องฝังภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจากเสียชีวิต
ก็ได้เจอกับพี่สาวของผู้เสียชีวิต
ได้บอกกับทีมข่าวของเราแบบนี้ค่ะว่าปกติน้องสาวเป็นคนร่าเริง
ชอบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เจอน้องสาวทุกอาทิตย์
ล่าสุดเจอกันเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา
แต่ว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาที่เจอกันครั้งสุดท้ายเนี่ย
น้องสาวพูดแปลกค่ะบอกว่าเขาไม่ได้รวย
ทำงานหลายอย่างแต่เดี๋ยวก็จะไปสบายแล้ว

ก็ตอนแรกก็บอกว่าไม่ได้คิดอะไรคิดว่าน้องสาวคงพูดเล่น
แต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นจริง
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาบ่นว่าเขามาคัดปลา
แล้วก็ออกจากงานเขาทำอาชีพหลายอย่างเดี๋ยวเขาก็สบาย
เขาไม่ได้รวยนะเขาจะตายก็เลยด่าเขา
เขาบอกว่าเขาไม่ได้รวยแต่เขาจะตายเขาจะสบายแล้ว

เขาพูดแบบนั้นที่แพร่ปลา

มา ตอนที่เขาพูดกับเราเรา
ไม่รู้สึกอะไรไม่ได้รู้สึกนึกว่าพูดเล่น
แล้วก็ตอนนี้ที่น่าเป็นห่วงก็คือลูกทั้งสามคนนะคะ

ทางญาติก็เลยบอกว่าสิ่งที่บอกหลาน

ก็ได้แต่พูดว่าแม่ไปสบายแล้ว
เขาบอกว่าเขาอยากหาแม่เขาแม่เขานอนมะนอน
เมื่อไหร่มะมะนอนหลับยังไม่ตื่นเลย

เขาก็เลยบอกว่ามะแค่นอนเอาดินกบทำไม
หายใจไม่ออกเดี๋ยวมะจะขึ้นยังไง

บอก ว่าหลุมมันลึกเขาขึ้นไม่ได้หายใจไม่ออก

คือเด็กยังเล็กมากอะนะ
เหตุการณ์นี้ก็ถือเป็นอุทาหรณ์ค่ะคุณผู้ชม
สำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะ

อย่างนั้นอาจจะเกิดความสูญเสียมากยิ่งขึ้นกว่านี้
และถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียชีวิต
บริจาคไปได้นะคะหมายเลขบัญชีอยู่ที่หน้าจอนะคะ
มีของธนาคารกรุงเทพและธนาคารไทยพาณิชย์นะคะก็
ชื่อบัญชีก็คือชื่อบัญชีของผู้เสียชีวิตเลย
นางสาวนิตยามินเจริญธนาคารกรุงเทพก็คือ
หกหกสอง ศูนย์ สี่ หนึ่ง สามเก้าเจ็ดแปด ส่วนธนาคารไทยพาณิชย์
เก้าสี่สามสองสี่หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าแปดค่ะ